สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พฤหัสบดีที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่ชลบุรีมีรถพ่วงสิบแปดล้อพยายามเร่งเครื่องแซงจักรยานยนต์นะครับแต่ว่าส่วนท้ายพ่วงไปเฉียว
ชนจักรยานยนต์ที่นักศึกษาหนุ่มสองคนมาด้วยกันจนล้มลงแล้วก็ร่างกระแทกเสาป้ายข้างทางเสียชีวิตไปหนึ่งศพ ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ช่วยกันปั๊
หัวใจยื้อชีวิตผู้บาดเจ็บสองคนที่นอนแน่นิ่งอยู่บนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ในพื้นที่หมู่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางดังกล่าวแล้วถูกรถพ่วงสิบแปดล้อเฉี่ยวชน กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล แต่นายพัชรพลอินทแพทย์อายุสิบเจ็ดปีนักศึกษาปวชแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนเรียบมอเตอร์เวย์

รถพ่วงสิบแปดล้อเร่งเครื่องแซงขึ้นมา
ทำให้ท้ายพ่วงเฉียวชนรถจักรยานยนต์จนล้มลง
ร่างกระแทกกับพื้นและเสาป้ายบอกทางอย่างจัง

มองไม่เห็นว่ารถของตนไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
เรื่องต้นตั้งข้อกล่าวหากับคนขับรถพ่วง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
กูภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสามคน

พลิกตะแคงอยู่ริมถนนสายหินกองห้วยปลาดุก
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหินกองอำเภอเมืองราชบุรี
ซึ่งท้ายรถมีถุงพลาสติกขนาดใหญ่ตกกระจัดกระจาย

จึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ

คู่กรณีจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ามีร่องรอยถูกชน
คนขับรถพ่วงระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

ขับออกมาจากซอยแล้วเลี้ยวตัดหน้าอย่างกระชันชิด
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง

ขณะรถบรรทุกสิบล้อจอดติดไฟแดงอยู่เลนขวาสุด
และมีหญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เปิดไฟเลี้ยวขวา

และมองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ด้านหน้า

แล้วทับคนขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างจัง

ทำให้นางสาวสุปรานีงามขจรกุลกิจ

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนนี้เป็นภาพเหตุการณ์กล้องวงจรปิดบันทึกวินาที

ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอยอย่างกระทันหัน
แล้วถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชน

จังหวัดฉะเชิงเซาคนขับขี่รถทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บเล็ก
โดยก่อนเกิดเหตุนายพิชากรวิบูลศรีอายุ สิบเก้า ปี
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนที่ตะบนท่าสะอ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุนางสาวพัชราพรพรมโสภาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวเข้าซอยตัดหน้าจึงเบรกไม่ทัน
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณแยกสุพรรณิกาตำบลพรหมณี
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พบรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์สีดำ
ขึ้นไปจอดอยู่บนเกาะกลางถนนและมีกลุ่มควันออกมาจากห้องเครื่อง
ซึ่งท้ายกระบะพบเครื่องมือช่างก่อสร้างอยู่จำนวนมาก
ขณะที่ภายในรถกระบะพบชายอายุประมาณห้าสิบปีนั่งนิ่งจับพวงมาลัยเอาไว้
และมีน้ำตาไหลออกมาตลอดเวลา ตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามถึงปัญหาเพื่อจะให้ความช่วยเหลือ

ลุง ลุงเป็นไงบ้างลุง ลุงมาจากไหนครับ
ลุงมีอะไรบอกได้นะลุงนะอยากได้อะไรไหม

อาสากู้ภัยสว่างอริยะระบุว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
กู้ภัยเข้าตรวจสอบพบลุงคนนี้นั่งนิ่งอยู่ภายในรถ
คาดว่าน่าจะมีปัญหาส่วนตัวจึงค้นหาเบอร์ญาติจากโทรศัพท์มือถือ
เพื่อติดต่อให้มารับตัวกลับบ้าน